เราพูดถึงความเคลื่อนไหวของการตามหาตัวกุญซือคนใหม่ของทีมช้างศึกนะครับ

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่ามันเหมือนซื้อหวย
ก็คงต้องดูว่าเข้ามาแล้วจะดีหรือไม่ดี
แต่ที่แน่โอกาสที่จะคุมทั้งชุดใหญ่แล้วก็รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

เรื่องของการสัญหากุญสือคนใหม่ครับ
บิ๊กออสพลตรวจเอกดรสมยศนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
ก็บอกว่าต้องเร่งให้มันเร็วที่สุดนะครับ
แล้วก็เรื่องของการตกลงเซ็นสัญญามันก็มีรายละเอียดมากที่ต้องจัดการ
เพราะว่าไม่ได้วางกรอบเวลาที่ชัดเจนว่าจะหาคนที่เหมาะสมมานั่งตำแหน่งนี้เมื่อไหร่
ส่วนกรณีของยูจอนวานอดีตกุญซือชาวเกาหลีใต้ของเมืองทอง
แล้วก็ดีกรีกุญสือยอดเยี่ยมเจลีกที่มายื่นโปรไฟล์หลังจากที่ออกจากเมืองทองมา
ก็คงต้องพิจารณาตามความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งครับ
ส่วนโอกาสของกุญสือทีมชุดใหญ่แล้วก็รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
มีโอกาสจะเป็นคนเดียวกันหรือไม่นั้น
นายกก็บอกนะครับว่าต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมอีกครั้ง
แต่ต้องดูว่าทางกาเลสโรมาโกซ่าผู้ในการเทคนิคทีมชาติไทยจะมีความคิดเห็นอย่างไรด้วยครับ
ส่วนเฟซบุ๊กนะครับเพจเฟซบุ๊กของช้างศึกได้ลงโปรไฟล์ของกุญสือสองคนที่มีโอกาสจะมาคุมทีมชาติไทย
ในชุดใหญ่แล้วก็รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
อดคล้องกับที่สมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นเคยให้สัมภาษณ์นอกรอบกับสื่อว่า
นักฟุตบอลของทีมเมืองทองชื่นชอบสไตล์การฝึกซ้อมของยุนจองฮวาน
แต่สมาคมได้ขอให้ทางกุญสือรายนี้พิจารณาเงื่อนไขอีกครั้ง
คาดว่ายุนจองฮวานนั้นอาจจะได้คุมชุดใหญ่
ก็เป็นการคาดการณ์จากสื่อมวลชนเท่านั้น

ส่วนควันหลงฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับ
ที่ยิงให้กับทีมชาติไทยในเกมที่สองของกลุ่มเอฟ
ที่แพ้ให้กับสวีเดนไป หนึ่งต่อห้า เป็นประตูตีไข่แตก หนึ่งต่อสี่ ครับ
ช็อตนี้ช็อตสำคัญครับยิงเข้าในร้องไห้กระงมดีใจกันเป็นแถวครับ
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมครับกอดคอร้องไห้ดีใจกับทาง
และก็เป็นหนึ่งในภาพประทับใจของบอลหญิงครั้งนี้ครับ
คือเบื้องหลังความสำเร็จของทีมบอลหญิงชุดนี้ที่มาแข่งบอลโลกรอบสุดท้ายถึงสองสมัยติดต่อกัน
ทั้งการให้เงินสนับสนุนนะครับเพื่อผลักดันทัพชาบาแก้วในเรื่องต่าง
บรรจุลูกทีมหลายคนเข้าทำงานในบริษัทของตัวเอง
เพื่อช่วยให้นักเตะนั้นมีรายได้ที่แน่นอนแล้วก็มีสมาธิในการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่
จนมีผลงานระดับนานาชาติตลอดช่วงสิบปีกว่าที่เข้ามาดูแลทีม
ส่วนการฝึกซ้อมครั้งแรกของทีมบอลหญิงนะครับ
เจอกับชิลีก็มีการซ้อมชั่วโมงครึ่งครับ
ถึงความรู้สึกที่ทีมไทยนะครับมีต่อมาดามแป้ง
ซึ่งก็กลายเป็นกระแสจากภาพที่ร้องไห้ด้วยความดีใจ
ต้องเข้าไปหาข้อมูลทำการบ้านก่อนจะทราบว่า
มาดามแป้งคือศูนย์รวมจิตใจของทัพชาบาแก้ว
แล้วก็ขับเคลื่อนทีมจนมีผลงานในเวทีโลกครับ
ทีมไทยจะพบกับชิลีที่สนามโรอาซองปาร์คครับ
เพื่อลุ้นเข้ารอบสิบหกทีมในคืนวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบมิถุนายนนี้

อิตาลีครับแพ้ให้กับบราซิลไปศูนย์ต่อ
แล้วก็จาเมก้าแพ้ให้กับออสเตรเลียตัวแทนจากเอเชียนะครับ

อิตาลีเป็นแชมป์กลุ่มออสเตรเลียนั้นเป็นรองแชมป์บราซิลอันดับ
บราซิลมีหกแต้มเท่ากับออสเตรเลียแต่ว่าลูกได้เสียดีกว่านะครับ
แต่เข้ารอบแน่นอนแล้วด้วยการเป็นทีมอันดับสามที่ดีสุด สี่ ใน หก กลุ่มครับ
ส่วนผลฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุ
ฟุตซอลนะของรุ่นชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีที่อีรานครับ
ไทยก็จอดป้ายเพียงแค่รอบแปดทีมหลังจากแพ้ให้กับอาฟกานิสถานไป สอง ประตูต่อ สาม ครับ